คุณผู้ชมครับ เคยเป็นโรคนี้ไหม
มันเป็นจุดแดงตอนแรกขึ้นจุดเดียวบนขาคุณวราพร
ปรากฏว่าคราวนี้มันลาม กระจายไปทั้งขาเลยครับ

มันเป็นจุดแบบสีเลือดเลยนะ
แล้วก็มีคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะแล้ว
มีคนเป็นเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันทั่วขาเลย
จุดสีแดงขึ้นเต็มขาเลยคุณผู้ชมครับ
เป็นเส้นเลือดอักเสบครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเส้นเลือดอักเสบ
มาโพสต์สรุปข้อความบอกว่าแชร์ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วก็ไม่คิดว่าจะหายด้วยตอนแรก
โดยภาพนะครับเป็นจุดแดงๆเล็กๆที่ขาก่อนแล้วลุกลามไปทั้งขาแล้วคราวนี้นะครับ
แล้วก็คนโพสต์มาตอบคำถามในคอมเมนต์บอก
ตอนนี้หายแล้วค่ะกินยาแก้ปวดแก้แพ้แก้อักเสบสามเวลาพักผ่อนเยอะ
งดของหมักของดอง ใครเป็นอยู่สู้ๆนะคะไม่คิดมากด้วยนะ
นี่เขาบอกแบบนี้ คนที่เข้ามาเห็นเนี่ยนะครับแล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์บอกว่า อืม
เคยเป็นอาการแบบนี้เหมือนกันนะ บางคนรักษานู่นสี่เดือนนู่นน่ะ ค่ะ
บางคนรักษาเป็นปีคุณผู้ชมคุณวรพรบางคนสองปีกว่าจะหายฮะ
สำหรับสาเหตุของการอักเสบของหลอดเลือดที่ผิวหนังแบบนี้มีหลายสาเหตุครับ
หรือว่าสารเคมีบางชนิดหรือบางรายเนี่ยก็อาจไม่สามารถ หาการอักเสบได้

หากเป็นแบบนี้อย่าชะล่าใจไปพบคุณหมอนะครับ

ตรงไหนอวัยวะอะไรไม่รู้แหละ

พอผิดปกตินิดนึงต้องปรึกษาคุณหมอเลย